เอามาดูอีกคลิปหนึ่งแชร์ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะ
แล้วเขาก็ตั้งคำถามไว้ในโลกโซเชียลมีเดียว่า

เป็นเหตุการณ์บิ๊กไบท์นะคะขี่รถจักรยานยนต์
พาแฟนไปรับประทานอาหารมากลางดึกไปเจอด่านค่ะ
ช่วงที่จะเข้าด่านทุกคนก็จะต้องชะลอใช่ไหม

เครื่องมันดันเบิ้ลพุ่งไปหาตำรวจ
ตำรวจก็เลยตั้งคำถามว่าจะหนีหรือเปล่า

ใครกำคลัชผม

กรรมคัดคุณ ไม่ได้กรรมครับ ผมดันหน้ารถคุณ
คุณแสดงกล้องมาเดี๋ยวผม เฮ้ยดิดิจับเลยดำเนินคดีเลย คุณตำรวจใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมก่อนคุณจะขับรถชนผม
นี่ค่ะเป็นคลิปทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้น
บันทึกจากกล้องบริเวณหมวกกันน็อก
ของผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันนี้นะคะ
จะสังเกตว่าพอช่วงใกล้ด่าน
ตำรวจก็เดินเริ่มเดินมาขวางถนนแล้ว

เขาก็ชะลอนะแต่พอใกล้ถึงตัวตำรวจ

และเสียงดังอู้นดังแบบนี้

แต่ตำรวจกรูกันเข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามว่า
จะหนีทำไมจะหนีทำไม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีเขายืนยันตั้งแต่ในคลิป
เขาบอกเขาไม่ได้หนีแต่มีคน
กำคลัชของเขานะคะ
เลยทำให้รถมันพุ่งใส่ตำรวจ

พูดลักษณะที่มันค่อนข้างขัดแย้งกัน

ว่าใครผิดใครถูก
ตำรวจคนหนึ่งมากำคลัสรถของเขาทำให้รถของตัวเองมันพุ่ง
แต่ความเห็นส่วนใหญ่มองว่านุ่มรายนี้ไม่ผิดนะ
แต่บางรายเห็นความคิดเห็นบอกว่าหนุ่มคนขับบิ๊กไบท์เนี่ย
ทำไมไม่จอดไปเลยล่ะทำไมจะต้องชะลอ
แล้วพอไปใกล้ตำรวจทำไมจะต้องพุ่งใส่ตำรวจเนี่ยนะคะ
หรือถ้าเห็นด่านแบบนี้ใส่เกียร์ว่างไปเลย
ไหลเข้าด่านแล้วไปคุยกับตำรวจให้ตำรวจตรวจซะดี
มีหลายความคิดเห็นนะคะเกิดขึ้นในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องของคดีนะคะตำรวจสนพระขนง
สั่งปรับหนุ่มบิ๊กไบท์รายนี้เป็นเงินห้าร้อยบาท
กรณีติดแผ่นป้ายทะเบียนแบบผิดกฎหมายก็คือยัดเข้าไปในซุ้มล้อ
แต่ข้อหาเกี่ยวกับพยายามฆ่าที่ตำรวจได้ถามว่า
จะหนีทำไมจะทำร้ายตำรวจหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ที่เกิดขึ้นที่บริเวณด่านอันนี้ตำรวจไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าดูเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วหนุ่มบิ๊กไบท์ไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นค่ะ